ดูเหตุการณ์ต่อเนื่องต่อเลยละกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นนุ่มหลอนยาแล้วเขาถือมีด

ใช่ค่ะสามเณรเองก็กลัวก็ตกใจเนี่ยนะคะ

พยายามจะไปช่วยระงับเหตุนะ
ปรากฏว่าตำรวจอาสานั่นแหละโดนแทงได้รับบาดเจ็บ

ใช่นี่ดูสิวัดป่าสภาพของวัดป่าสมณัฐสันตยาราม

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอากำลังไปเลยนี่นี่
คนนี้ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเก้าปี
นี่ตำรวจเขาไปสกัดจับเอาไว้ได้นะแล้วก็ยึดมีดเอาไว้ก่อนเลย
ท่าทางเขาก็ยังมีอาการอยู่นะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาได้ใช้มีดแทงตำรวจอาสานาย
อเนกสหายแก่นอายุหกสิบสามปีก็ได้รับบาดเจ็บ แล้วจังหวะนั้นน่ะที่ตำรวจอาสาโดนแทงนี่ยังดีนะเนี่ยที่มีอีกทีมนึงเข้ามา ถ้าไม่มีอีกทีมนึงเข้ามานี่ตำรวจอาสานายนี้น่าจะสาหัสมากกว่านี้นะคะ ครับ เออใช่ฮะ เนี่ยเพราะว่าตำรวจอาสาตอนแรกไปกันสองนายฮะ
จะไปควบคุมตัวถูกแทงสวนมาและตำรวจจริงหลายคนเนี่ย
หลายนายก็ไปถึงจุดเกิดเหตุพอดี
ยังช่วยไว้ได้นะฮะ ไปถามพระลูกวัดหน่อยละกันค่ะ
พระลูกวัดที่ไปช่วยระงับเหตุเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยนายคนนี้เหรอ
สติไม่ค่อยดีบ้านก็อยู่หน้าวัดนี่แหละแต่ไม่ได้เข้ามานอนในวัดนะ
จะถือมีดเดินไปเดินมา แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าเขาอะ ครับ
คือเขาเรียกว่าเขาไม่ได้มานอนในวัดสักปีนึงแล้วนะ มามามา
คือบ้านอยู่หน้าวัดแต่ผู้ชายคนนี้ชอบมาอาศัยอยู่ภายในวัด
นอนอยู่ในวัดแบบนี้ปีหนึ่งเลยคุณ
แต่ทีนี้พอเข้ามาคุณก็จะถือมีดไปมาใครที่เดินเข้าใกล้ก็ขู่ขู่
จะใช้มีดแทงจนมารอบนี้ค่ะตำรวจอาสาเข้าไปใกล้
แล้วฝั่งผู้ก่อเหตุเอามีดแทงตำรวจอาสาแทงตรงหน้าผากอะ
ตรงหัวไปสองแผลก็เจ็บสิจังหวะนั้นน่ะก็มีการพยายามจะไปแย่งมีดออกมา

แกทำอะไรเนรก็ไม่รู้นะพี่เนรนะ ถามถามพี่เนรนะ อ่าครับ เออ
นี่เวลาแกเจอพระอาจารย์นี่แกก็จะเชื่อฟัง

ถ้าผมไม่ห้ามนะครับก็น่าจะหนักอยู่นะคนนั้น

เนรเนรอยู่ในนี้เนรว่ายังไงบ้างอะค
เนรที่ถูกขู่ว่าจะแทงนะคุณ
คือสามเณรบอกว่าตอนกลางคืนกำลังจะออกไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็เจอนายอเนกคนนี้แหละ

เพราะว่านายอเนกชอบมานอนอยู่ในวัด
แต่นายอเนกชอบถือมีดและขู่เนรหลายครั้งแล้วนะ
แต่เนรไม่กล้าบอกท่านเจ้าอาวาสเนรก็ได้แต่ทน
แต่เมื่อคืนนี้พอเนรออกมาจ๊ะเอกับนายอเนกคนนี้
นายอเนก ก็ถาม เลยมึงกล้าไหมมีเณรจักองค์ก็เก้าองค์ว่าติ
เนรงงว่ามึงกล้าอะไร นายอเนกถามว่ามึงกล้าไหม อ้อ
ถ้ากล้าเนี่ยไปฟ้องเจ้าอาวาสเลยอ้าวเนรก็เดินหนีสิคุณ
เพราะเห็นนายอเนกมีมีดอยู่และเนรก็ไปฟ้องเจ้าอาวาส
แล้วก็พระลูกวัดก็เลยมาช่วยนี่แหละครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้ฟังนะเจ้าอาวาสเนี่ยพอรับรู้ปัญหาเจ้า
ไปคุยกับแม่ของคนก่อเหตุและได้รับคำตอบว่าอะไรก็อึ้งไปเหมือนกัน
เพราะว่าเราไปถามเจ้าอาวาสคือพระอธิการจรูนชิดวัฒโน
ท่านบอกว่าที่วัดนี้นะวัดป่าเนี่ยก็มีพระอยู่สองรูป
เนรสิบสี่รูปนายอเนกคนนี้บ้านเขาอยู่ใกล้วัดใช่ไหม
แล้วเดือนที่แล้วเขามานอนอยู่ตรงหลังกุฏิเนร
อาตมาก็กลัวเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุไม่ดี
อาตมาก็เลยไปบอกกับพ่อแม่เขา
ปรากฏว่าพ่อแม่ของนายอเนกบอกแบบนี้
พ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ

คือไปคุยกับพ่อแม่เขา
แล้วพ่อแม่เขาบอกว่ามอบลูกให้กับวัดดูแลแล้วนะ
เอาเหรอฮะเมื่อกี้ผมขออภัยนะ
นายอเนกเป็นตำรวจอาสาที่บาดเจ็บนะ

ทีนี้พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

หารือว่าจะมีแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ได้ยังไง
ทีนี้ไปคุยกับแม่ของคนก่อเหตุหน่อย
แม่ของชายคนนี้เนี่ยบอกว่าอ๋อลูกฉันน่ะทำงานอยู่โรงน้ำแข็ง
เคยมีเมียมีลูกนะแต่ตอนนี้เลิกกันไปแล้วแยกทางกันไปแล้ว
ลูกฉันเสียใจแล้วลูกฉันก็เครียด
มาเสพยาปรากฏว่าหลอน
ที่ผ่านมาฉันก็เคยพาไปบำบัดรักษาแล้ว
แต่พอออกมาเนี่ยมันก็เสพยาเหมือนเดิม
แล้วก็เนี่ยไม่อยู่บ้านหรอกมาอยู่ที่วัดนี่แหละเฮ้ย
ลูกฉันทำฉันก็เสียใจนะ
แต่ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรม
แล้วก็ปล่อยไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แม่ของชายวัยสามสิบเก้าที่คลั่งเนี่ยบอกแบบนี้
ทีนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วค่ะ
ทำร้ายผู้ช่วยผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน
อันนี้โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นนะ
แล้วตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บตำรวจอาสาที่ชื่ออเนกเนี่ย

แต่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วดูรอยหยดเลือด
หยดเลือดอยู่ที่หินตรงนี้ตอนที่พื้นดินตรงนี้เนี่ย
ตำรวจอาสาบอกว่าตอนนั้นผมพุ่งจะไปจับตัวเขา
เขาแทงสวนมาเลยโดนคิ้วโดนหัว
คุณ ถ้าเกิดไม่มีคนช่วยหนักกว่านี้เลยนะ